ดูเรื่องราวฮือฮาเรื่องแรกเป็นเรื่องของต้นมงต้นไม้ที่มีอายุถึง
สิบ คนคิดดูแล้วกันว่าต้นไม้มันจะใหญ่โตมโหลานขนาดไหน

ที่เห็นอยู่นี่คือต้นมันช้างนะครับ

ที่ขึ้นอยู่ในป่าในพื้นที่ตำบลกรุงหยันนะครับ

โอ้โหเขาบอกว่าป่าแห่งนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
อายุของต้นไม้แต่ละต้นหลายสิบปีก็มีสัตว์มาอาศัยมากมายแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นลิงข้างบางชานีนกนานาชนิดเพียบไปหมดเลยทีเดียวล่ะครับ
จากนี้ยังพาชมนี่ด้วย

ที่มีซากฟอสซิลกระดูกสัตว์ดึกดำบันที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก

ชาวบ้านที่นี่พอพบเห็นถึงกับตะลึงตะลึง
กราบไหว้พระนอนองค์ใหญ่เดี๋ยวจะได้เห็นกันที่อยู่ภายในถ้ำนี้เลยแหละครับ นอกจากนี้ยังได้ชมต้นมันช้างอายุหนึ่งร้อยปี ค่ะ
นะครับนี่เป็นไงล่ะต้นมันช้างจริงมีเพียบไปหมดเลย
แต่มันยังอายุยังน้อยอยู่ก็เลยยังต้นไม่ใหญ่เท่า
เจ้าต้นที่มีอายุหนึ่งร้อยปีส่วนนี้คือองค์พระนอนที่อยู่ภายในถ้ำ
ชมทั้งธรรมชาติได้ไปไหว้พระด้วย
และที่สำคัญคือมันได้ไประลึกถึงว่ากว่า
ที่จะมีต้นไม้ใหญ่ทุกวันนี้ในอดีตเขาดูแลกันมายังไง
ชมบรรยากาศแบบนี้ได้มีป่าสมบูรณ์แบบนี้
ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้
คือมันเป็นความมหัศจรรย์ของโลกนะ
ที่มันรังสรรค์ความสวยงามออกมาด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว

หรือว่าถ้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ตามนะคะ